จากเรื่องของผู้ใหญ่ทำผิดกับเรื่องของการค้ายาเสพติดนะครับมาดูแก๊งเด็กกันหน่อย
คุณผู้ชมเป็นแก๊งเด็กชายไปตะเวนลักทรัพย์ชาวบ้าน
ใช่ค่ะซึ่งตำรวจในอำเภอขุนหารสามารถจับกลุ่มตัวได้
แก๊งนี้มีสมาชิกทั้งหมด แปด คนด้วยนะคะ ซึ่งอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี
ค่ะก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์โดยรับสารภาพว่าต้องการนำเงินไปเล่นเกมค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทชานทองกุยแก้วสารวัตรป้องกันปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรขุนหารจังหวัดศรีสะเกดพร้อมชุดปราบราม
นำตัวเด็กชายอายุ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี แปด คน
ทั้งหมดมีบ้านอยู่ที่ตำบลบักดองอำเภอขุนหาร
จังหวัด ศรีสะเกดมา สอบปากคำ เบื้องต้นค่ะ แล้วอีกทางเดินหนึ่งไม่ได้ปิดประตู
หลังจากที่ติดตามจับกลุ่มได้จากรีสอร์ทแห่งหนึ่งพร้อมของกลางเป็นเครื่องเสียงหนึ่งชุด

ส่วนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
รับสารภาพว่าได้นำไปจำนำไว้ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในตลาดขุนหาร
เจ้าหน้าที่ได้ติดต่อเจ้าของร้านให้นำมาคืนแล้วนะคะ
หลังนำตัวเด็กชายทั้งหมดมาตรวจปัสสาวะ
พบว่าเป็นสีม่วงสามคนค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่าถูกขโมยทรัพย์สินหลายรายในพื้นที่
จึงได้สอบสวนติดตามจนทราบว่าแก๊งนี้

ก็ได้ไปเข้าตรวจสอบนะคะและสามารถจับกลุ่มได้แปดคน
ส่วนอีกสองคนเมื่อเห็นตำรวจได้ขี่รถหลบหนีไป
ซึ่งตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะและจะเร่งติดตามตัวต่อไป
ทั้งหมดรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุลักษัพ
เพื่อไปขายและจำนำเมื่อได้เงินมาจะแบ่งกันค่ะ
นำไปใช้จ่ายและนำไปเล่นเกม
ตำรวจได้นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปค่ะ
โอ้นะ ลงต้นทึก เจอแล้ว